คุณผู้ชมคะมาดูคู่จิ้นคู่นี้กันบ้างดีกว่านะสำหรับบีน้ำทิพย์และฟิล์มธนพัฒน์
ก่อนหน้านี้อุ้ยกระแสคู่นี้มาแรงแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเอ๊ะ
เขาจะปิดตำนานคู่จิ้นไปแล้วหรือเปล่านะคะเพราะทางด้านสาวบีน้ำทิพย์เองได้
พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้มันเป็นยังไงเพราะนอกจากภาพคู่นี้ก็ยังมีมุมที่ถ่ายทั้งใต้น้ำ
และจุดชมวิวต่างๆก็ยังเหมือนกับว่าอยู่มุมเดียวกันไปด้วยกันหรือเปล่าพอเจอหนุ่มอ๋อมก็ไม่พลาดที่จะเจาะไมค์ถามนะคะ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์จะมีลุ้นพัฒนาหรือไม่ไปฟังจากปากของหนุ่มอ๋อมกันเลยจ้า
บังเอิญไปไปดำน้ำที่เกาะเต่านะครับ

คือเป็นที่ที่แบบว่าเราไปประจำอยู่แล้วนะครับ

แต่ว่าครั้งนี้เจอกันพอดีครับผม
รู้จักบ้างแต่ว่าไม่ได้ค่อยได้เจอกันบ่อยครับ

แบบว่าอาจจะดูแบบดูเบียดกันอะไรอย่างนี้ครับ

ก็มุมสวยก็มีมุมเดียวกันอะไรแบบนี้ครับ

สรุปว่าไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันก็บังเอิญ

ว่าทำไมไปเจอกันในสถานที่แบบนั้น

มากคิดมากคิดมาก